เวลาเจอผู้ใหญ่ที่อายุมากกว่า

แล้วก็เอามือมาจุ๊บทีนึง เฮ้ยจริงเหรอ?

ใครอะ อ่าให้ในใน

ดอม มีผู้หญิงเสื้อม่วง
แล้วก็มีทางขวานี้อดีตนายก
พลเอกประยุทธ์อยู่ด้านขวาครอบครัวชินวัตรอยู่ด้านซ้าย
นี่แหละครับภาพนี้เท่านั้นแหละเขาไปดูโขนกัน

ก็รับไหว้ครอบครัวชินวัฒน์ไปดูรอบปฐมทัศน์
โขนรามเกียรครับคุณผู้ชมฮะ
นี้เขาบอกวันศุกร์นะ คือท่านไปชมโขนรามเกียรติ์ตอน
กุมพกันทดน้ำหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมครับ
ก็ตอนจะเข้าห้องประชุมใช่ไหมเจอกับครอบครัวชินวัฒน์นะครับ
มาชมการแสดงโขนกันทั้งครอบครัวนะฮะ
บิ๊กตู่ก็สีหน้ายิ้มแย้มใช่ไหมนะเด็กไหว้ยกมือรับไหว้สินะครับ
ต่อมานะครับมีคนเอารูปนี้ไปแชร์ต่ออย่างกว้างขวางนะ
แสดงความเห็นว่าโอ้โหมันเป็นภาพหาดูย่าง
อนุญาตจริงนะครับส่วนอีกรูปอีกรูปอะ
รูปยังไงเขาบอกว่าเป็นบรรยากาศเป็นคลิปเหรอ
นะหลังจากโขนจบนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมคุณปุ้ยนะครับ
พิมพัทราวิชัยกุลจากพักไหนจากพักไหน
รวมไทย ถ้าเดินมาส่งบิ๊กตู่อย่างนี้ต้องจากรวมไทยสร้างชาติ
เดินมาส่งบิ๊กตู่แล้วใครอะน่ะใครในเสื้อฟ้าน่ะนะ
คุณอนุทินชาญวีรกูลครับก็เดินมาส่งด้วยเขาบอกว่ามีเพลงประกอบนะนะ
มีเพลงประกอบคลิปนี้ด้วยลองฟังดูหน่อยฮะ
ใจยังใฝ่หา คิดคำหนึ่งนานเท่าไรยิ่งสั่นไหว เมื่อเธอช่างห่างไกล โปรด
จากลา หายไป ไม่กลับคืนมา ฉันยังจดจำทุกเรื่องในวันวาน อืม
ถามเพราะว่าดนตรีมาเนี่ยร้องอ๋อเลย
เพลงอะไรอะ กลิ่นดอกไม้ กลิ่นดอกไม้

ไม่รู้ว่าหนุมานกับยักษ์มาถึงยังนะ อันนี้ก็ต้องยังสิวันศุกร์ เอาวันศุกร์ วันศุกร์ วันศุกร์
กลางคืนแล้ว ก็เขาจะมาประดับเขาไปติดเขาไปติดกันวันอาทิตย์
งานนี้ เออเมื่อวานนี้ไปศูนย์วัฒนธรรมก็มาเดินเดินไปดู เออใช่ ฮะ ใช่ใช่ เออ เมื่อวานพาลูกไปออดิชั่นเหรอ อันนี้เหมือนกันปะ งานโขนเหมือนกันไหม
แต่ว่าไม่ได้ไปดูโขนอะไรกับเขาหรอกนะครับ